มาทางนี้ดีกว่านะคะใครอยากเป็นเศรษฐี ฉันละสิ

ทุกคนอยากเป็นเศรษฐีค่ะดังนั้นนะคะ
ไทยรัฐทีวีของเราเลยจัดรายการใหม่แกะกล่องค่ะ
วันนี้เปิดตัวอลังการมากนั่นคือรายการเศรษฐีป้ายแดง
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นักข่าวมาเยอะมากขอบคุณพี่ๆนักข่าวด้วยนะคะ
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะคะบอกเลยนะคะดูก่อนรวยก่อนแน่นอน
สำหรับรายการเศรษฐีป้ายแดงค่ะนะคะรายการนี้นะมีความพิเศษก็คือ
เขาทายกันใหญ่เลยว่าเป็นใคร ซึ่งคนนั้นก็คือพี่ป้องนวัด
พระเอกหล่อล่ำระดับเอเชียดีกรีสามีแห่งชาติค่ะ
รับบทบาทพิธีกรกับไทยรัฐทีวีเป็นครั้งแรกค่ะ
พร้อมด้วยคุณแม่สุดสวยอย่างคุณเนยโชติกานะคะ

คุณอามชนะแล้วก็คุณใบตองรัชตะวันของเรานั่นเองค่ะ

ยังมีสาระเคล็ดลับการทำธุรกิจสุดปังอัดแน่นนะคะ

ไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพของตัวเองด้วย

เป็นรายการที่เอาธุรกิจที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว

หรืออะไรที่บางทีเราชื่อคุ้นหูกันอยู่แล้วอย่างมารุชาอย่างนี้อย่างหัวปลาช่องนนทรีอะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้สึกว่า
เนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างวันนั้นพี่อาร์มไป คุณลุงมะนาวเนี่ยก็เจ๋งมาก ค่ะใช่ค่ะ ใช่ครับ เปรี้ยวมาก ไม่ใช่ ค่ะเป็นสวนมะนาวแบบกลางเมือง สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครที่ดูแล้วช่วงนี้อาจจะยังท้อแท้เรื่องของเศรษฐกิจ ต่างๆอะไรอย่างนี้ ค่ะ อย่าพลาดนะคะทุกวันเลย
ความบันเทิงนะคะนอกจากสาระแล้วเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นความบันเทิงยามเย็
ทุกคนจะได้แบบว่ายิ้มหัวเราะมีไอเดียสนุกไปกับเราแน่นอนค่ะ

ดูก่อนรวยก่อนกับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ดูก่อนรวยก่อนกับรายการ รายการใหม่นะคะ เศรษฐีป้ายแดง
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลา สิบหกนาฬิกา สี่โมงเย็นจนถึงห้าโมงเย็น
รับรองว่ามีความสุขแล้วก็เซอร์ไพรส์เนี่ยเรารอลุ้นดูเลยนะ

ได้ดูแน่นะคะมีนาคมนี้เจอกันแน่นอนค่ะ